ข่าวนี้โอ้โหบูลลี่กันข้ามประเทศกันเลยนะคะ
โอ้โหโดนชาวเกาหลีบางกลุ่มนี้นะคะ

อยากไล่ลิซ่ากลับเมืองไทยไปซะเลย

แล้วก็มาหากินในบ้านเขาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
แล้วก็โดนโบลลี่ด้วยการเหยียดสัญชาติ

บอกว่าเนี่ยถ้าล้างหน้าออกมาดูไม่ได้นะฮะ
เออแฟนคลับลิงทั่วโลกออกมาปกป้องสาวลิซ่าผ่านแฮสแท็กค่ะ
เอาจริงมีไปทั่วโลกเลยนะคะ
ไม่ได้แค่ในเกาหลีหรือว่าในไทยเท่านั้นค่ะ
ในฐานะเขาเองก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะ

แล้วก็เคยผ่านมรสุมลูกใหญ่แบบนี้มาเหมือนกัน
บูลลี่ไม่แพ้สาวลิซ่าเลย
แบมแบมให้กำลังใจลิซ่าเช่นเดียวกัน
แล้วก็บอกด้วยว่ามีโอกาสได้คุยกับลิซ่าผ่านข้อความมาแล้ว
ก็รับรู้ถึงกำลังใจที่ทุกคนมอบให้

ลิซ่าฝากแบมแบมมาบอกแฟนด้วยนะคะ

ไปเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องเล็กเลยครับผมไม่ได้เรื่องใหญ่
คือมันเป็นแค่คนสองคนสามคนเองครับผม
แบบแค่คนสิบคนนี้ผมว่ามันทำอะไรพี่ฤทธิ์ไม่ได้อยู่แล้ว
พี่ลิพี่ลิคือเขารับรู้ถึงทุกกำลังใจครับผม
อันนี้เขาฝากผมบอกผมมานะถ้าเกิดสมมุติมีสัมภาษณ์แล้ว
บอกว่า ก็รับรู้อยู่ก็อยาก

คนที่พูดเขาอาจจะพูดแรงอาจจะแบบเกินไปนิดนึง

แต่แบบคือผมไม่ได้อะไรกับคนทางนี้อยู่แล้ว

แล้วเขามาด่าว่าเพราะว่าผมเป็นคนไทยอย่างนี้
มันเหมือนกับว่าแบบเออผม

เหมือนไม่มีเรื่องให้ด่าเขาก็เลยด่าเอาอะไรก็ได้มาด่าครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแค
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ไปตามหานี่คุณตาคุณยายที่บุรีรัมย์
นะคะเป็นคุณตาคุณยายจริง ๆ ของน้องลิซ่าค่ะ คุณเอ่อคุณตาเป็นเอ่อเขาเรียกครูใหญ่เก่าเนี่ยก็บอกว่าจริงๆอะลูกหลานเนี่ยไม่เคยลืมกำพืชเลย ส่งเงินมา ใช่
ให้เป็นแสนก็ตัวเองก็ไม่รู้หรอกว่าหลานทำอะไร
แต่ว่าแถวเพื่อนบ้านบอกโหดังมาก

ถ้ามาเล่นคอนเสิร์ตที่บุรีรำไปแน่นอน

แล้วก็เห็นว่ามีในโซเชียลแชร์ภาพกันเยอะเลย
เป็นภาพที่น้องลิซ่าเนี่ยเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
นั่งรอรถนะคุณรถทัวร์อยู่ที่บอก
เขาบอกว่าขาไปเนี่ยลิซ่าเนี่ยนั่งเครื่องไปจริง
แต่ขากลับเนี่ยรอรถทัวร์กลับจากบุรีรำขึ้นมากรุงเทพ
เนี่ยติดดินติดดินดังระดับโลกขนาดนี้